ผู้สายนายธีรวัฒน์ กู้ชีพหนึ่งศูนย์ ถึงโรงพยาบาลตำรวจเรียบร้อยครับ ชุดพยาบาลทำการตัดสายสะดือให้นะครับเนื่องจากจราจรโครงการเราได้แคมป์สายสะดือให้เรียบร้อยครับ
หนึ่งหนึ่งเปลี่ยน นิดนึงนะ สามพญาไทหนึ่งหนึ่งวยี่
สาม สโมสรทหารบก พี่เดี๋ยวจัดการ
แล้วก็มีเด็กตอนนี้อุ้มเด็กไปเรียบร้อยนะครับ เด็กอาการแข็งแรง